ประเด็นเศรษฐกิจพาคุณผู้ชมไปติดตามการประชุม
วันนี้ท่านนายกก็ไปประชุมที่สงขลาครับถึงแม้จะเป็นเรื่อง
มาริยานะครับที่สามารถผ่านเข้ารอบ ห้า คน
รวมถึงเรื่องของการให้กำลังใจคุณตูนในการวิ่งให้ผ่านพ้นไปได้ด้วยครับ
การประชุมคณะรัฐมนตรีนอกสถานที่ที่จังหวัดสงขลาในวันนี้นะคะ
รวมนายกรัฐมนตรีเป็น สิบห้า คน
ถือว่าครบองค์ประชุมนะคะ สามารถพิจารณาเห็นชอบโครงการต่างๆได้ตามกฎหมายค่ะ
โดยนายกรัฐมนตรีนะคะก็ปฏิเสธที่จะตอบคำถามกรณีแกนนำกลุ่มต่อต้านโรงไฟฟ้าถ่านหินเทพาถูกควบคุมตัวนะคะ
โดยทางผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคเก้าก็บอกว่าในบ่ายวันนี้จะนำตัวแกนนำทั้งหมดไปฝากขังและคัดค้านการประกันตัวค่ะ
พลเอกประยุจันทร์โอชานายกรัฐมนตรีเป็นประธานการประชุมคณะรัฐมนตรีนอกสถานที่ภาคใต้
โดยมีคณะรัฐมนตรีเข้าร่วมประชุม สิบสี่ คน รวมนายกรัฐมนตรีเป็น สิบห้า คน
เนื่องจากรัฐมนตรีบางส่วนพ้นจากตำแหน่ง บางส่วนลาเพราะติดภารกิจ ส่วนรัฐมนตรีใหม่ยังไม่ได้เข้าถวายสัตย์ปฏิญาณ
ทันทีที่มาถึงนะคะนายกรัฐมนตรีได้พบปะนักศึกษาและเยี่ยมชมนิทรรศการรวมถึงผลการพัฒนาด้านต่างๆที่นำมาจัดแสดง
เช่นระบบเพาะเห็ดอัตโนมัติ การออกแบบแฟชั่นนิพนธ์และหุ่นยนต์ทำความสะอาดชายหาด
นายกรัฐมนตรีบอกกับนักศึกษานะคะว่าการเรียนนั้นต้องเรียนไปเพื่อให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น
เรียนจบต้องได้งานทำและอยากให้ทุกคนฝึกใช้กระบวนการทางความคิด
ก่อนหน้านี้นะคะนายกรัฐมนตรีกล่าวชื่นชมนางสาวมาริยาภูลเลิศลาภ
แม้จะไม่ได้รับรางวัลแต่ให้ถือเป็นประสบการณ์
และได้ทำหน้าที่ในฐานะตัวแทนคนไทยเผยแพร่วัฒนธรรมที่สวยงามของชาติ
แต่งกายของเรา นะทุกคนก็หวังว่าจะได้
นายกรัฐมนตรีปฏิเสธที่จะตอบคำถามเรื่องแกนนำกลุ่มต่อต้านโรงไฟฟ้าถ่านหินเทพาที่ถูกควบคุมตัว
โดยระบุว่าขอให้เสร็จจากการประชุมคณะรัฐมนตรีก่อนแล้วจะลงมาตอบคำถามในประเด็นต่างๆค่ะ
ด้านพลตำรวจโทรณสินผู้สาระผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคเก้ากล่าว
ว่าตำรวจแจ้งข้อหากับกลุ่มคัดค้านสองข้อกล่าวหาคือทำร้ายร่างกายเจ้าพนักงานและฝ่าฝืนคำสั่งเจ้าพนักงานชุมนุมในสาธารณะ
ซึ่งบ่ายวันนี้นะคะจะนำตัวไปที่ศาลจังหวัดสงขลาเพื่อฝากขังและคัดค้านการประกันตัว
พร้อมชี้แจงภาพเหตุประทะที่เจ้าหน้าที่ใช้กำลังเข้าควบคุมตัวจนมีประชาชนได้รับบาดเจ็บหลายราย
ยืนยันว่าการควบคุมตัวปฏิบัติตามขั้นตอนและนายกรัฐมนตรีไม่ได้สั่งการอะไรเป็นพิเศษ
เราไปประสานก็ปรากฏว่ามีการแจ้งมาพอแจ้งมาเนี่ยเราสั่งให้ยุติการชุมนุมนะครับเพราะว่าไม่ได้แจ้งภายในกำหนดเวลาอะไร เขาก็เคลื่อนเปลี่ยน
พื้นที่นะครับจากเทพามาจนะ จากจนะเขาก็อุทธรณ์
ผู้การก็มีคำสั่ง ให้ยุติการชุมนุมนะครับจนกระทั่งสุดท้ายเนี่ยเราร้องต่อศาล
ให้ศาลสั่งยุติการชุมนุมซึ่งเมื่อวานศาลก็สั่งให้ยุติการชุมนุม
ส่วนกรณีที่นายมุสตาซีดีนวาบา
หายตัวไปนั้นยืนยันว่าแกนนำที่ถูกควบคุมตัวมีเพียง๑๖คน
และผู้ชุมนุมอีกสามคนที่ได้รับบาดเจ็บรักษาตัวที่โรงพยาบาล
ตำรวจจะพิจารณาแจ้งข้อกล่าวหาอีกครั้ง
สำหรับสถานการณ์ฝนตกหนักในพื้นที่ภาคใต้นั้น
นายชัดชัยพรมเลิศปลัดกระทรวงมหาดไทยยืนยันว่า

ซึ่งเป็นปกติในพื้นที่ภาคใต้
จึงแจ้งเตือนประชาชนในสามเรื่อง
คือพื้นที่เสี่ยงภัยน้ำป่าไหลหลาก
ที่ราบเชิงเขาให้ระวังดินโครนถล่ม
และห้ามออกทะเลเพราะมีคลื่นลมแรง
นอกจากนี้นะคะประสานพื้นที่ปิดสถานที่ท่องเที่ยวบางแห่ง

ซึ่งนายกรัฐมนตรีก็ได้สั่งการให้ดูแลประชาชนอย่างดีที่สุด
ไม่ให้ตื่นตระหนกและต้องเตือนประชาชนให้รู้ข้อมูลก่อนทุกครั้งค่ะ
หลังการประชุมคณะรัฐมนตรีเสร็จสิ้นในช่วงบ่าย
นายกรัฐมนตรีก็จะให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชน
ถึงประเด็นต่างๆที่ยังมีข้อสงสัย
รพิพันธ์เรือนสีข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานสดจากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลศรีวิชัยค่ะ